วิ่งบนถนนตัวนั้นเนี่ย ช่วงช่วงที่ยังสว่างอยู่นั่นแหละนั่นคือตัวแรก

ละตัว ตัวที่ตาย และตัวที่ มอไซค์ชนเนี่ยบาดเจ็บไหมได้รับบาดเจ็บไหม มัน

เพราะว่ามันมันมองจากกล้องเนี่ยมุมกล้องเนี่ยนะครับ
อืมมัน น่าจะไปใกล้ใกล้ใกล้ใกล้ชิดมัน
อืมแล้วตัวที่ตายเนี่ยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ
ตัวที่ตายเนี่ยมีบาดแผลหรือมีบาดเจ็บไหมคะ?

ตัวหนึ่งเนี่ยที่ที่เหมือนลักษณะเหมือนโดนเฉี่ยวโดนชนเนี่ยสภาพร่างกายน้องตรวจสอบแล้วน้องมีบาค่ะ

ตัวนี้สาเหตุที่ตายก็คือเป็นจากการจมน้ำนะครับ ซึ่งลักษณะบ่อน้ำเนี่ยค่อนข้างลึกนะครับ
ไม่ใช่แค่เมตรกว่าๆนะครับ มันลึกถึง สอง เมตร เพราะว่าเจ้าหน้าที่ผมที่ลงไปเนี่ย
ต้องเกาะซากของยีราฟแล้วก็ลอยลอยตัวไว้นะครับ
ก็คือมากกว่า สอง เมตรแน่นอน แล้วก็ตลิ่งค่อนข้างชัน
พอขาติดเลนพอล้มเนี่ยก็ทำให้เขาทรงตัวไม่ได้ยืนขึ้นไม่ได้
ไม่ครับไม่มีปัญหาและยาสลบไม่มีปัญหาเลย

ครับในยีราฟตัวแรกเนี่ยเขาอยู่ในจุดที่เป็นแหล่งชุมชน
เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวแรกเนี่ยเราจึงมุ่งไปที่ตัวที่มีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายมากกว่า
ในสถานการณ์ที่เจอคือเขาอยู่ในทุ่งนา

เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนั้นเนี่ยก็คือเรามีทีมเฝ้าอยู่นะครับ
แล้วก็ต้องระดมกำลังพลไปช่วยทางฝั่ง
ตัวแรกก่อนแล้วหลังจากนั้นก็มาช่วยตัวที่สองต่อ
อยากให้ย้ำในส่วนของการตายนิดหนึ่งครับว่า

อย่างวันนั้นยาที่ยิงไปสำหรับตัวที่สองเนี่ยนะครับ

หรือถ้าเข้าไปก็คือไม่ได้เข้ากล้ามเนื้อเต็มที่

แต่ยิงไปเห็นชัดเจนว่าลูกดอกปักที่ตัวยีราฟ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่แสดงออกมาคือ
ยาอาจจะทำให้ยีราฟเนี่ยมีอาการซึม

อาจจะทำให้ยีราฟเกิดอาการตื่นเต้นมากผิดปกติ

ตามปกติอยู่แล้วนะครับทำให้ตัวยีราฟเนี่ยวิ่งออกมา
แล้วยิ่งเจอคนเจอรถนะครับก็ยิ่งตกใจก็ยิ่งวิ่ง
สวนไปอีกจนไปตกตรงน้ำ